คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่มันทำให้เรามีพลังใจกันบ้างค่ะ
โดยเฉพาะใครที่กำลังท้อแท้ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรดีช่วงนี้มันซบเศร้า
ไปดูหนูน้อยคนนี้อายุแค่ห้าขวบเท่านั้น
ที่สำคัญน้องมีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์พร้อมไม่มีแขนนะคะมีแค่ขา
แต่น้องเขาก็ใช้สองขานี่แหละค่ะเพ้นกระเป๋าหารายได้ได้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมดูค่ะดูเลยว่าน้องเขาสู้ขนาดไหน
นี่คือเด็กชายรัฐกิจป้อศรีลาค่ะหรือว่าน้องเจ้าขุนอายุแค่ห้าขวบเท่านั้น
แต่ดูสิหน้าตายิ้มแย้มเบิกบานมีความสุขมากเลยนะ
น้องเขากำลังใช้เท้านี่แหละเพ้นกระเป๋าผ้า
วาดภาพลงบนกระเป๋าผ้าหารายได้พิเศษ
แล้วก็เนี่ยโชว์ขึ้นมาดูค่ะผลงานของน้องเขา
เอาไปขายใบละสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชม
ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มาชื่นชมให้กำลังใจ
แล้วก็มาอุดหนุนน้องเป็นจำนวนมากเลย
ต้องยอมรับว่าน้องเป็นคนที่สู้ชีวิตจริง
พ่อแม่เนี่ยเลิกกันตั้งแต่น้องยังเล็กนะคะ
แล้วส่วนคุณพ่อเองเนี่ยนะคะก็จะต้องดูแลคุณย่าด้วย
ฐานะทางบ้านก็ไม่ค่อยดีนักเนี่ยนะคะ
น้องก็อยู่ในความดูแลของชมรมคนพิการ
ที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
แต่น้องเนี่ยก็ใจสู้ร่างกายไม่พร้อมไม่เป็นไร
น้องสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลส่วนตัวรวมไปถึงการใช้เท้า
เนี่ยวาดภาพเขียนหนังสือหารายได้เป็นทุนการศึกษาให้ตัวเองนะคะ

ใครที่อยากจะสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือ

เข้าไปดูได้ในเฟซบุ๊คของน้องเจ้าขุน
นี่ค่ะเสิร์ชหาได้เลยหรือว่าโทรศัพท์นะคะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สาม สอง ศูนย์ ห้า สาม ให้กำลังใจน้อง สี่สิบเก้า ใบหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย

เอาไปอุดหนุนกันดีกว่า นะ จริง ใช่ ค่ะ

ใช่และที่สำคัญคือเขาไม่ได้มีความเกี่ยง
อนว่าฉันไม่พร้อมฉันไม่ทำอะไร

ใช้เท้าทำมาหากินได้เพราะฉะนั้นดูน้องเป็นกำลังใจ
แล้วก็สนับสนุนให้น้องเขามีอนาคตที่ดีด้วยนะคะ